มาดูหัวข้อข่าวอันนี้น่าสนใจคุณทัศนัย
จับขี้ยาชิงสร้อยหมูสร้อยหมูที่ว่าเนี่ย

แต่ไปแขวนไว้ที่คอของหมู

คลองเตยกรุงเทพมหานครนั่นเองนะคะ
บทสรุปเรื่องนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะคะ
คุณผู้ชมค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ขณะที่พระสมุทรวิชัยวิชโยพระลูกวัดธรรมนิมิตรจังหวัดชนบุรี
ท่านกำลังออกบินทบาทบริเวณตลาดคลองเตย
โดยนำเจ้าบุญรอดซึ่งเป็นหมูป่าอายุห้าเดือนมาช่วยบินทบาทด้วยนะ
ก็ปรากฏว่ามีคนร้ายก่อเหตุกระชากสร้อยทอง
เจ้าบุญรอดสวมใส่แล้วก็วิ่งหนีไป
แต่คนร้ายหวนกลับมาเอากระเป๋าสะพายที่ทำตกเอาไว้
ชาวบ้านเขาก็เลยช่วยกันจับตัว
ทราบชื่อต่อมานั่นก็คือนายทรงพลบัวฝึก
หรือมงคลศักดิ์สิทธิ์บรรจงดีกรีถึงอดีตนักมวยเงินแสนด้วย
แม่สร้อยที่หมูใส่ยังไม่เว้นนะคุณ

นั่นสิฮะก็น่าจะรู้นะหมูคงไม่ใส่สร้อยจริงนะ

เอออะเบื้องต้นครับนายทรงพลเนี่ยให้การรับสารภาพ
บอกว่าเดิมตัวเองเป็นนักมวยขึ้นชกตามเวทีต่าง
แต่ว่าติดยาบ้าอย่างหนักสุดท้ายก็ตกงานไม่มีคนจ้างไม่มีอาชีพนะครับ
จึงขี่รถจักรยานยนต์มาจากจังหวัดมหาสารคามมาไกลมาก

เขาบอกว่าตั้งใจมาทำงานในกรุงเทพมหานคร
ถูกต้องแต่มาประมาณสัปดาห์หนึ่งแล้วยังหางานทำไม่ได้
ขณะที่เกิดเหตุเข้าไปกราบของเงินจากพระสมุวิชัย
แต่พระไม่ให้แล้วเหลือไปเห็นหมูเนี่ยใส่สร้อยคอทองคำอยู่

ก็เลยตัดสินใจวิ่งราวทรัพย์หวังนำทองไปขายเอาเงินไปใช้จ่าย
โดยไม่รู้ว่าสร้อยเนี่ยเป็นสร้อยทองปลอม
นี่แหละ พระสมุทรวิชัยท่านมาเปิดเผยตอนท้ายนะคะ
ว่าจริงแล้วสร้อยเป็นทองปลอม

นอกจากนี้พระสมุวิชัยบอกว่า

เพื่อที่จะมาทำธุระในกรุงเทพมหานคร
แต่เห็นว่ามาในช่วงเช้าซึ่งเป็นช่วงเช้าตรู่นะคะ
ก็เลยแวะบินทบาทที่ตลาดคลองเตยก่อน
โดยนำเจ้าบุญรอดนี่แหละค่ะซึ่งเป็นหมูป่าวัยห้าเดือน
แล้วก็เป็นลูกหลานของเจ้าแตงไทยติดรถมาด้วย
แล้วก็เดินบินทบาทแบบนี้ค่ะ

เรื่องนี้นะคะพันธุ์ตำรวจโทปรัชญากระแสลาบสารวัตรจราจร
นท่าเรือบอกว่าขณะที่นายทรงพลลงมือก่อเหตุ
ปรากฏว่าก็มีตำรวจนอกเครื่องแบบ
เขาก็สวมใส่เป็นตำรวจนอกเครื่องแบบ
ก็ร่วมใส่บาทด้วยก็เลยจับกลุ่มตัวไว้ได้
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาวิ่งราวทรัพย์

พบว่านายทรงพลก็เพิ่งพ้นโทษคดียาเสพติดมานะ
เมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมานี้เองค่ะ
ไม่รู้คอไม่หลับจำนะจะเป็นแผลหรือเปล่านะครับ
กระชากสร้อยจากคอของหมูเลยใช่ไหมฮะ

เออแต่ก็เป็นทองปลอมนะครับสุดท้ายก็ไปไม่รอด
แนะนำเลยก็คือต้องเลิกยาก่อน
อาจจะหันไปทำอาชีพเป็นนักมวยเหมือนเดิมก็ได้